คนทำงานด้วยกันแท้ทำงานอยู่ร้านเดียวกันแท้
พนักงานร้านเดียวกันคมขืนค่ะก็คือผู้ชายเป็นสัญชาติพม่านะคะ
วันดีคืนดีพยายามข่มขืนพนักงานหญิงซึ่งเป็นชาวพม่าเช่นเดียวกัน
แต่ว่าทำไม่สำเร็จนะคะทำไม่สำเร็จเพราะอะไร
เพราะว่าฝ่ายหญิงเนี่ยดิ้นสู้ฟัดจริงจริงนะคะหลังจากนั้นค่ะ
โดนตีหัวด้วยขวด ชายสัญชาติพม่ารายนี้นะคะ
หลบหนีไปตำรวจติดตามจับกลุ่มไว้ได้ดูภาพค่ะ
โอ้โหผู้หญิงเขาสู้สุดใจเลยนะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยร้องด้วยสู้ด้วย

เพื่อนร่วมงานกันทำงานอยู่ร้านอาหารชื่อร้านดึก

คือคือห้องนี้มันเป็นห้องเก็บเครื่องดื่ม
คว้าขวดมาตีที่ผู้ชาย

สรุปสุดท้ายผู้ชายคนนี้ก็พยายามหลบหนีไป
นี่เป็นช่วงเวลาที่นายสมบัติสัญชาติกัมพูชาค่ะ
พยายามปลุกปล้ำนางสาวพลอยสัญชาติเมียนมาร์
หลังจากที่เขาถูกตีด้วยขวดน้ำอัดลมที่หัวนะคะ

นายสมบัติเนี่ยหลบหนีเข้าป่าเนี่ย
แล้วไปจับกลุ่มตัวไว้ได้
สภาพสะบักสบอมสิคะ
โดนตีหัวและยังต้องวิ่งหนี
ข้าวก็ไม่ได้กินคลานต่ำ

ไปซ่อนอยู่ที่ไหนตามจับกลุ่มได้นะคะ

ตัวเองกับนางสาวพลอยทำงานอยู่ร้านเดียวกัน
ตัวเองทำหน้าที่โบกรถพลอยเนี่ยเป็นผู้เสียหาย

นายสมบัติอ้างว่าไม่รู้เหมือนกันอะไรโดนใจวันนั้น

บุกเข้าไปปลุกปล้ำพลอยเลย

แต่ร้องค่ะพลอยร้องให้คนช่วยและเกิดการต่อสู้นะคะ

นำตัวในสมบัติไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพทันที

แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายก่อนควบคุมตัว
สอบปากคำเพิ่มเติมดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
จู่ไปทำเขาตำรวจก็เลยจู่จับคุณ
ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมโดนจับ
สุดท้ายแล้วเหมือนจะเล็งเขามานานเหมือนจะชอบเขาแหละแล้วค่ะ
พอไม่มีเพื่อนเพื่อนอยู่ก็เลยก่อเหตุขึ้นมานะครับ